แม่ทิ้งลูกอายุสี่เดือนไว้ในรถ
แล้วก็ไปช้อปปิ้งในห้างค่ะ

ต้องตามคนมาช่วยกันให้วุ่นเลยค่ะ ไม่ได้แม่ไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าเราติดเครื่องไว้ใช่ไหม แล้วแอร์แอร์ทำ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลานจอดรถ
ห้างดังแห่งหนึ่งที่เกาะสมุยคุณผู้ชม
จะเห็นว่ามันเป็นลานกลางแจ้งนะ

เครื่องไว้เปิดแอร์แล้วให้ลูกสาวสี่เดือนเนี่ยนั่งคาซีสอยู่เบาะหลัง
เธอก็เข้าไปซื้อของประมาณครึ่งชั่วโมง
กลับมาปรากฏว่าประตูรถมันล็อกอัตโนมัติ
แม่ก็เปิดไม่ได้กุญแจก็อยู่ข้างใน
โอ้โหทำยังไงคะต้องต้องเรียกตำรวจมาช่วยค่ะ
ตำรวจที่ไปเนี่ยนะคะเขาบอกว่าประตูเนี่ยล็อกหมดเลย
กุญแจรีโมททิ้งไว้ในรถกุญแจสำรองก็ไม่มี
ก็ต้องรีบเรียกช่างกุญแจมาไขประตู
เพราะอะไรไม่งั้นเนี่ยคือเครื่องมันยังติดอยู่

คราวนี้ความร้อนสะสมเด็กที่อยู่ข้างในจะอันตรายนะคะ
สุดท้ายแล้วต้องบอกว่าโชคดีมากนะคะ
ช่วยเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย
เด็กสี่เดือนคุณผู้ชมคะก็อยู่ในสภาพตกใจ
แล้วการหายใจเนี่ยเริ่มเหมือนกับเป็นแบบอาการ
คือหายใจเร็วแล้วนะคะ

คุณผู้ชมยังอยู่กลับมาอยู่ในอ้อมกอดแม่ได้

คุณผู้ชมอย่าทิ้งเด็กเอาไว้ในรถค่ะ
ถ้าเครื่องยนต์มันดับขึ้นมานะคะอันตรายมากจริงนะคะ
เด็กไว้คนเดียวในรถจริงก็ไม่ควรอยู่แล้วค่ะ
อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ในเรื่องของการล็อกรถลืมรถ

ข้อแรกเลยคือเครื่องยังไม่ดับ เครื่องยังไม่ดับ
ครับเด็กนะอ่าแล้วก็เด็กโอเคอยู่เขาแค่ตกใจตื่นขึ้นมาเขาไม่เห็นใคร แต่ว่าเหมือนเราเรียกเขาก็ไม่เข้าใจหรอกเขาสี่เดือน แล้วก็อยู่ในที่ชุมชนใช่อยู่ใกล้อ่า ครับ ครับ ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเครื่องดับจำเป็น จะเป็นอัน
ตรายกับเด็กใช่ไหมครับ ยัง เบื้องต้นน่าจะต้องเสี่ยง

แต่ว่าเราติดเครื่องไว้ใช่ไหม แล้วแอร์แอร์ ติดเครื่องไว้ค่ะ
ทำงานอยู่ ตอนนี้แอร์ยังเปิดอยู่ ทำงานค่ะ

อัตโนมัติ คือ ถ้าเกิดว่าปิดประตูก็จะล็อกเลย อัตโนมัติเหรอ อืม อ๋อ
น้องกี่เดือนแล้วเนี่ย สี่ สี่เดือน
เดือนผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมาแล้วนะ สู้ๆครับ ผู้หญิงค่ะ
โอเคไม่เป็นไรแล้วลูกไม่เป็นไรแล้ว